ต่อที่มรนองเป็นเรื่องราวความรักเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นความรักที่มันไม่ถูกต้อง
ลุงเขยเป็นทหารอากาศตุลาคมเนี่ยเกษียณแล้ว
แต่ไปชอบหลานสาวตัวเองอายุเพียงสิบเจ็ดปี
วันดีคืนดีนะฮะเมาเหล้าไปยืนอยู่หน้าบ้าน
ดักรอหลานกลับมากระชากแขน
จะเอาไปทำเมียจะเอาไปทำเมียแบบนี้ฮะ
ถูกต้องจนพี่สาวของน้องผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหว
เอาเรื่องราวไปโพสต์ขอความช่วยเหลือหน่อย
ใครก็ได้ช่วยทีทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของลุงเขยคนนี้

ถูกลุงเขยเป็นทหารอากาศในกรุงเทพนี่แหละฮะ
บุกไปคุกคามถึงที่บ้านที่ระนองไปเฝ้าหน้าบ้านสามวันสามคืนนะ
โดยพักอาศัยอยู่ที่สาราที่พักในหมู่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละฮะนะ
เขาก็บอกว่าดื่มเหล้าไปด้วยแล้วก็บอกว่าชอบน้องสาวเธออย่างนั้นอย่างนี้
น้องไปเรียนพอกลับมาไปกระชากแขนน้องบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำเมียอะไรแบบนี้ฮะ
แล้วก็อลวาดอยู่หน้าบ้านของน้องสาวเธอข่มขู่นะจนต้องโทรให้ตำรวจมาช่วย
ตำรวจเข้ามาคุยเกลี้ยกล่อมเจรจาลุงเขยก็เอายศตัวเองที่เป็นทหารอากาศ
ไปขู่ตำรวจด้วยตำรวจก็เลยได้แค่คุยทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้โดนคุกคามหนักมากนะพี่สาวก็ช่วยแชร์หน่อยค่ะ
แชร์ให้ถึงคนที่ช่วยเราได้เราเครียดสงสารน้องสาวมากพร้อมติดแฮสแท็ก
โดนคุกคามทางเพศอะไปฟังคลิปที่เธอถ่ายไว้หน่อยครับ ออกมาดิตอนนี้กูจะตบมึงเนี่ยจ่ายค่าร้อยออกมา ขอทีเดียว ปลายคาง ปลายคาง ออกมาดิ แหมพอออกมาแล้วเปิดไฟเว้ยสิน นี่ฮะ

เราติดต่อไปยังพี่สาวที่โพสต์นะฮะก็มีการโทรศัพท์ไปคุยก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะกับตำรวจสภ.ราชกรูดที่ระนองบอกว่าถูกคุกคามนะผู้กำกับสภ.ราชกรูดเองก็บอกกับครอบครัวว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ให้โทรหาได้เลยแล้วก็จะส่งตำรวจมาช่วย

คนนี้นะเนื่องจากว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีกับเด็กผู้หญิงในที่ทำงานเหมือนกันนะซึ่งจริงๆแล้วตุลาคมนี้จะเกษียณแล้วนะฮะก็อยากจะให้ใครก็ได้ที่ช่วยเธอได้เนี่ยไปช่วยหน่อยเพราะไม่รู้ว่าลุงเขยจะทำอะไรกับน้องสาวเธอบ้างนะครับ อืม น่ากลัวเหมือนกันนะคะ อาการแบบนี้